คุณผู้ชมคะเชื่อว่าหลายคนเห็นโพสต์นี้แล้วนะคะ

ที่เขาบอกว่าเป็นคำขอสุดท้ายของนักโทษ

บอกให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาบอกไปทำบุญให้เขาหน่อย
ทีนี้เราติดต่อไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์เลย
ให้เขาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดว่ามันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น

ผู้สื่อข่าวเราเนี่ยติดต่อไปพูดคุยกับนางสาว
ปรียาวัฒน์รุ่งรัตนาชัยวัยยี่สิบเอ็ดปี
แฟนสาวของคุณแฟร์พงธาดาโชคสิริวัณณา
เจ้าของโพสต์นี้ที่เป็นคนโพสต์ภาพนี้แหละค่ะ
นางสาวปริยวัตรเล่าบอกว่า เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ
กับแฟนไปเที่ยวงานนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดี
แล้วก็งานกาชาติจังหวัดสมุทรปราการ

ปรากฏว่ามีรถขนย้ายนักโทษขับผ่านมาพอดี
เส้นทางตรงนั้นเนี่ยเป็นถนนที่มุ่งหน้าไปยังศาลจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ได้ยินเสียงตะโกนดังออกมาบอกว่า

แล้วก็มีกระดาษเล็กถูกโยนลงมาจากรถ

ไม่มีใครกล้าหยิบไม่มีใครเดินไปดูเลย
กับแฟนนุ่มก็เลยเดินไปหยิบขึ้นมาดู

เป็นใบสีแดงแบงค์ร้อยเนี่ยค่ะม้วนมาแบบนี้
เขาก็เลยตัดสินใจเอาไปทำบุญให้ตามความต้องการของนักโทษคนนั้น
สักพักก็จะมีรถตำรวจอะค่ะ

แล้วก็ตามด้วยรถของผู้ต้องหา
แล้วก็ทุกคนก็หลบหลบสองฝั่งเลยค่ะ
แล้วก็คราวนี้อยู่ดีก็มีเสียงทำบุญให้หน่อยพร้อมกับมีเศษกระดาษหล่นลงมาปุ๊บ
ก็ยังงงอะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็ย้ำอีกทีทำบุญให้หน่อย
แล้วแฟนก็บอกว่าเฮ้ยเมแบงค์ร้อยก็เลยอ้าวเอาไงดีล่ะ
เออจะทำยังไงต่อดีแล้วแฟนก็บอกว่าเมื่อกี้เขาพูดว่าเอาไปทำบุญให้หน่อย
เขาอยากทำบุญอะแล้วเขาอยู่ในนั้นคือมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรานะ
เพราะว่าเราเราได้เป็นสะพานบุญให้กับเขาแล้วเราก็ไม่คิดว่าเขาเคยทำผิดมา
แล้วก็แล้วก็เขาไม่สามารถทำดีอีกได้เพราะเราเชื่อว่าแบบเออ
คนเราอะสามารถทำผิดพลาดได้ คือในโพสต์ของคุณแฟร์แฟนนุ่มเนี่ยนะ
เขาเขียนเอาไว้บอกว่านักโทษคนนั้นตะโกนอย่างหมดหวัง
ทำบุญให้หน่อยคือเขาคงไม่ได้ออกมาทำบุญแล้วในในเร็วนี้แน่นอนอะ
เพราะว่ากำลังจะถูกนำตัวไปเข้าคุกใช่ไหมทีนี้ทีมข่าวเราก็ไปที่บริเวณท่าเรือข้ามฟากฝั่งปากน้ำ
สอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณนั้นหลายคนเขาก็บอกว่าศุกร์ที่แล้วอะ
เห็นมีรถขนย้ายนักโทษผ่านมาเหมือนกันแต่ว่าคือมันมีงานใช่ไหม
แล้วมันก็มีการเปิดเครื่องเสียงกันหลายร้านมีเวทีคอนเสิร์ตอีก
เขาไม่ได้ยินเสียงตะโกนอะไรเลยมารู้ทีหลังจากโพสต์ในเฟซบุ๊กนี่แหละ
ว่ามีนักโทษโยนเงินลงจากรถฝากคนมาเที่ยวงานที่ให้นำไปทำบุญให้
ทีนี้หลายคนก็เลยตั้งข้อสงสัยกันว่าเอ๊ะ
นักโทษอยู่ในรถขนย้ายกำลังจะถูกนำตัวเข้าเรือนจำเนี่ย
พกเงินได้ด้วยเหรอ เราไปสอบถามทนายรัชพลศิริสาครนะคะ อันนั้นสิ
เขาเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ว่าจริงแล้วนักโทษมีเงินสดได้นะ
เป็นไปตามระเบียบของกรมราชธรรมค่ะที่ให้ผู้ต้องขังมีบัญชีเบิกถอนเงิน
เพื่อนำไปใช้จ่ายกับร้านค้าในเรือนจำได้ รวมถึงนักโทษเนี่ยนะ
เขาจะมีการฝึกอาชีพแล้วก็อาจจะมีรายได้เข้ามา
เรือนจำก็เลยออกระเบียบให้นักโทษสามารถใช้เงินได้ตามสมควรค่ะ
ปกติแล้วผู้ต้องขังจะมีเงินในบัญชีได้ไม่เกิน เก้าพัน บาท แต่ถ้ามีรายได้จากการฝึกอาชีพ
ก็อาจจะฝากเงินในบัญชีเกิน เก้าพัน บาทได้เหมือนกัน นี่แหละ